โปรดติดตามตอนต่อไป
เหตุการณ์ช็อกโลก สารเคมีระเบิดกลางเมืองหลวงของเลบานอน
เมืองเกือบทั้งเมืองพังทลายภายในไม่กี่วินาที
ยอดคนตาย เจ็บ หรือไร้ที่อยู่ยังพุ่งไม่หยุด
เมื่อหันกลับมามองบ้านเรา เหตุสารเคมีระเบิดก็เคยเกิดขึ้น
ในช่วงบ่ายวันที่สองมีนาคม สองพัน
จู่เสียงระเบิดครั้งใหญ่เปลวไฟพวยพุ่งออกมาจากคลังเก็บสินค้าหมายเลขสาม
ซึ่งเป็นที่เก็บสินค้าอันตรายประเภทสารเคมี

เปลวไฟดังเพลิงนรกพุ่งขึ้นฟ้า
ก่อนร่วงลงสู่คลังสินค้าอื่นๆ
ลุกลามเผาพลานบ้านเรือนประชาชนอย่างรวดเร็ว
เสียงกรีดร้องของชาวบ้านดังสนั่น

มุ่งตรงเข้าควบคุมเพลิง จนกระทั่งทำสำเร็จในเวลาต่อมา
สร้างความเสียหายแผ่ขยายเป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะในชุมชนเกาะลาว
บ้านเรือนพังราบ หกร้อยยี่สิบห้า หลัง มีผู้เดือดร้อน ห้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน
เสียชีวิตทันที ห้า ศพ บาดเจ็บ ยี่สิบเจ็ด คน
เบื้องต้นตำรวจสรุปสาเหตุการระเบิดและเกิดเพลิงไหม้ว่า
เกิดจากสารเคมีที่นำมาเก็บไว้ในคลังเก็บสินค้า ซึ่งวางทับกันเป็นชั้นๆ
เกิดความร้อนแล้วทำปฏิกิริยาลุกไหม้ขึ้นเอง
และในการดับเพลิงครั้งนี้ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก
เพราะสารเคมีบางชนิดเมื่อถูกน้ำจะลุกเป็นไฟขึ้นได้
ส่วนในคลังที่เกิดระเบิดนั้นมีการเก็บสารเคมีอันตรายถึง ยี่สิบสาม ชนิด
ทั้งที่เป็นของแข็ง ของเหลว และแก๊สที่ใช้ในอุตสาหกรรม
สิ่งที่ตามมาคือ ปัญหาสารพิษจากสารเคมีฟุ้งกระจายทั่วไปในอากาศ
และครอบคลุมไปทั่วบริเวณชุมชนเกาะลาวและบริเวณใกล้เคียง
จากการตรวจสุขภาพของประชาชนโดยกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
พบว่า ประชาชนส่วนใหญ่เป็นโรคผิวหนัง เจ็ดร้อยสิบเก้า คน
โรคระบบทางเดินหายใจ หกร้อยห้าสิบเก้า คน โรคระบบประสาท แปดสิบสี่ คน
โรคระบบทางเดินอาหาร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน โรคตา เก้าสิบสี่ คน และโรคระบบทางเดินปัสสาวะ สี่ คน
นอกจากนี้จากการตรวจเลือดพบผู้ป่วยที่มีสารเคมีที่ใช้ในทางการเกษตร
เกิน สามเปอร์เซ็นต์ จำนวน ยี่สิบห้า คน เมื่อตรวจปัสสาวะพบผู้ป่วยที่มีสารพิษที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม
และที่น่าเศร้าคือทารกที่อยู่ในครรภ์เสียชีวิตสี่ศพ
ส่วนการช่วยเหลือเบื้องต้นในเวลานั้น การเคหะแห่งชาติจะสร้างที่พักกึ่งถาวรจำนวน เจ็ดร้อย ยูนิต
เพื่อให้ชาวชุมชนแออัดพักอาศัยในระยะ หนึ่งถึงสอง ปี
โดยจะสร้างในที่ว่างบนที่ดินของการท่าเรือ และที่ว่างในชุมชน สาม แห่ง
โดยการท่าเรือเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย สามสิบห้า ล้านบาท
และหลังจากจัดให้ชาวชุมชนเข้าอยู่ในที่พักชั่วคราวแล้ว การเคหะแห่งชาติจะสร้างแฟลตจำนวน สี่พันหกร้อย ยูนิต
เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะโอนให้ชาวชุมชนที่อาศัยอยู่ในที่พักชั่วคราวเข้ามาอยู่ในแฟลตนี้แทน
สถาบันปลาสเตอร์แห่งประเทศฝรั่งเศสนำตัวอย่างน้ำที่เก็บจากบริเวณชุมชนเกาะลาวไปวิเคราะห์
ผลปรากฏว่าน้ำบริเวณดังกล่าวมีสารพิษเจือปนอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังมีสารเคมีใช้ผสมยาฆ่าแมลง เจือปนอยู่ในน้ำระดับที่สูงกว่าปกติ
ซึ่งสารดังกล่าวเมื่อละลายในน้ำจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต
ทางสถาบันปลาสเตอร์ได้แนะนำว่า น้ำในบริเวณเกาะลาวรัศมี หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร
ห้ามประชาชนสัมผัสโดยเด็ดขาด และไม่ควรให้น้ำในบริเวณดังกล่าว
ไหลลงแม่น้ำลำคลองต่างๆด้วย
สิ่งที่เกิดขึ้นถือเป็นบทเรียนราคาแพง ที่ประเทศไทยในเวลานั้นกำลังเดินหน้าเป็นสังคมอุตสาหกรรม
และไม่ระมัดระวัง ด้วยการนำเข้าสารเคมีมาเก็บไว้ใกล้กับชุมชน
สิ่งที่เหลืออยู่ในวันนี้ คือสารพิษที่ยังคงแฝงร่างกับผู้เดือดร้อน
บางคนป่วยตายแล้ว บางคนต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก
ฉะนั้นสิ่งที่ต้องพึงระวังคือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องป้องกัน ระมัดระวังในการจัดเก็บ